อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ขับย้อนสอน
อุโมงที่ห้าแยกปักเกร็ดนะคะก็เลยทำให้ไปชนเข้ากับรถบรรทุก
จนบาดเจ็บสาหัสโดยอุโมงแห่งนี้เนี่ย
เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งค่ะจนถูกเล่าขานกันว่า
เป็นอุโมงอาถรรพ์มีตัวตายตัวแทนนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจิรายุทธบุญชูค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีชีวิตที่นายธนาวุฒิหมื่นหานอายุสามสิบเอ็ดปี
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนลงมาใต้อุโมงห้าแยกปากเกร็ด
ถนนติวานนท์ขาเข้าจนพุ่งชนกับรถบรรทุกน้ำแข็งอย่างจัง
ร่างกระเด็นกระแทกไปกับผนังอุโมงอาการสาหัส
ส่วนนายอนุสรภาพสิงอายุสามสิบเจ็ดปีคู่กรณี
หลังเกิดเหตุเขาได้ขับรถไปจอดด้านหน้า
แล้วลงมาดูอาการคนเจ็บก่อนโทรเรียกรถพยาบาล
คุณผู้ชมครับอุโมงด้านหลังของผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
คืออุโมงห้าแยกปากเก็ตถนนติวานนท์มุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลชนลประทานนะครับ
ซึ่งภายในอุโมงแห่งนี้นั่นเองก็เป็นจุดเกิดอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ขับย้อนสอนมาชนกับรถบรรทุกน้ำแข็ง

อีกทั้งตลอดที่ผ่านมาอุโมงแห่งนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นแทบทุกวัน
จนคนในพื้นที่ต่างเรียกกันว่าอุโมงอาถรรพ์ครับ
โดยวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาดูกันว่า
เส้นทางผ่านอุโมงแห่งนี้สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องของอาถรรพ์
หรือความประมาทกันแน่ครับ
นายธนวัฒน์ฉันวัฒนาชัยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ที่ช่วยคนเจ็บวันเกิดเหตุบอกว่าอุโมงแยกปากเกร็ดแห่งนี้
เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งหากจะพูดถึงเรื่องสถิติ
การเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดคงบอกได้ไม่ละเอียด
แต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุใหญ่จนมีคนเสียชีวิต
ปีนี้ก็มีเหตุวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณตีสี่ครึ่งเกิดเหตุรถจักรยานยนต์หลุดโค้ง
พุ่งชนแท่งปูนแบรีเออร์เกาะกลางถนน
ทำให้ชายอายุยี่สิบหกปีเสียชีวิต
ส่วนปีที่แล้วในวันเดียวกันมีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
คือช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งบริเวณเดียวกัน
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ชนกับแบรีเออร์
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชายอายุยี่สิบหกปีเช่นกัน
ทำให้หลายคนเชื่อว่าอุโมงแห่งนี้เป็นอุโมงอาถรรพ์

อยากให้มองในทางด้านอีกมุมก่อนว่า
ถ้าเราประมาทยังไงเราเกิดอุบัติเหตุแน่นอน
แต่ถ้าเกิดมองทางด้านศัยศาสตร์อีกด้านหนึ่งที่คนเขาพูดกัน ตรงนี้ เท่าที่มองก็อาจจะเป็นตัวตายตัวแทน เพราะว่าในวันเวลาที่เกิดเหตุมัน
จะเป็น วัน ที่ซ้ำกัน
แล้วก็เวลาที่ไล่เลี่ยกันประมาณนี้ครับ
ก็คือเป็นให้ข้อคิดไว้ว่า
คุณขับขี่ยานพานะมาหนึ่งคือคุณต้องระวังอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นรถนั่งส่วนบุคคลหรือว่ารถมอไซค์

เป็นเรื่องของอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน
ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่หากผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่ไม่ประมาท
อุบัติเหตุแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกแน่นอน นิพนธ์ดอกคำถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน